ตอนนี้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของไทยนะครับ
เฉพาะทางภาคเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งทหารก็ได้นำกระสอบทรายไปวางกั้นอยู่ขอบถนน
ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลกัดซะ
ที่ตำบลหนองไห่กับบ้านโนนสวนตำบลสำโรง
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ขณะที่ผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้สั่งให้เจ้าหน้าที่
เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ที่ตกลงมาที่บ้านกองแห่ตำบลโป่งแยง

ก็ทำให้ดินภูเขาซึ่งเป็นดินลูกรังพังถล่มลงมา
ปิดเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านบวกจันทร์และบ้านกองแหะ

บ้านเรือนถูกดินทับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สี่ คันเสียหาย
เจ้าหน้าที่นำดินโครนออกเพื่อเปิดการจราจรนะครับ
ส่วนที่ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางก็ถูกน้ำป่าพัดบ้านเรือนเสียหายต้นไม้หักโค่น
คนงานสวนดอกไม้ถูกน้ำพัดไปพร้อมกับกระท่อมเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่พบศพห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สาม กิโลเมตร
ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะที่จังหวัดน่านครับน้ำท่วมบ้านเรือนกว่า ห้าสิบ หลัง
ที่บ้านครกคำหมู่สี่ตำบลตานชุมอำเภอเวียงสา
พืชผลทางการเกษตรเสียหายกว่า ห้าสิบ ไร่
เครื่องมือทำการเกษตรและเมล็ดพันธุ์เสียหาย
บางจุดน้ำท่วมสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ชาวบ้านต้องพายเรือออกไปขอความช่วยเหลือ

ประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ แปด ตำบลของอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
มีพื้นที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในตำบลสำโรงและตำบลหนองไฮ

โดยน้ำท่วมพื้นที่นาข้าวเสียหายกว่า ห้าพัน ไร่
และเริ่มไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในที่ต่ำ

ถนนเชื่อหมู่บ้านระหว่างบ้านสร้างโงน
ตำบลหนองไฮกับบ้านโนนสวนตำบลสำโรง
เป็นระยะทางยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร
รถทุกชนิดไม่สามารถแล่นผ่านเส้นทางดังกล่าวได้

นอกจากนี้ก็ยังเกิดพายุพัดในหมู่บ้านสร้างแก้วตำบลค้อน้อย
อำเภอสำโรงมีบ้านเสียหายประมาณสามหลัง
ต้นไม้ล้มขวางถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน

ซึ่งทางอำเภอก็ได้ส่งกำลังอาสาสมัคร
ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านเข้าช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วครับ